มีอยู่หนึ่งวิธีที่เราจะพาไปดูก็คือ
อาจจะไปดูขอโชคขอลาบหรือว่าไปดูอะไรที่มันแปลกหาดูได้ยาก

แต่เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นไข่ของไดโนเสาร์ที่มีอายุเก่าแก่มากด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ถูกเปิดเผย
แล้วก็นำมาโพสต์ลงในเพจสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชเลยนะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่า
คือทางด้านคุณจำลองขุนทองชาวบ้านสามตำบล

เขาเล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟัง
ขณะที่เข้าไปขุดหลุมเพื่อปลูกต้นยางพาราในสวน

หลุมอยู่นะขุดไปขุดมาขุดไปขุดมา

ขุดไปเจอกับก้อนดินก้อนใหญ่มาก
ลักษณะเหมือนเจาะไปกระทบกับอะไรแข็ง

ลักษณะรูปร่างคล้ายกับไข่ในหิน
น้ำหนักอยู่ประมาณสองกิโลกรัม
เขาก็เลยใช้จอบเนี่ยเคาะดู

พอเคาะเบาก้อนหินก็แตกเปลือกออกมาสองชั้นอะคุณ
ซึ่งชั้นในแข็งเหมือนหินเลย

จากนั้นนายจำลองเนี่ยเขาก็นำหินนี้นะคะกลับมาเก็บไว้ที่บ้าน
เพื่อเดี๋ยวจะรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดูว่า

แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันไปต่างนานาบอกว่า

หรือไข่เต่าที่มีอายุนับล้านล้านปีเลยนะ

บางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นเครื่องรางของขลังของเหล่ามนุษย์โบราณหรือเปล่า

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้ยืนยันนะคุณผู้ชม

ไข่อะไรกันแน่หรือมันเรียกว่าไข่ไหม
เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องมาตรวจสอบ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นไข่ไดโนเสาร์ที่มีอายุเป็นล้านล้านปีอะขุดไปเมตรเดียวเองนะ ใช่ไหม มันมัน เออ มันไม่ลึกมากเนาะ
ก็ไม่เคยเห็นลักษณะอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราตรวจสอบแล้วกัน
แต่ถ้ามันใช่จริงแล้วก็ เออ เฮ้ยมันจะมีไดโนเสาร์โผล่มา
แต่ก็เดี๋ยวลองลุ้นดูกันจะพิสูจน์ได้มั้ยยังไงนะ